ถึงเวลาแล้วครับ ที่คุณผู้ชมท่านผู้มีเกียรติทุกท่านจะได้พบกับมิติแห่งความประทับใจ
จากนักร้องที่ท่านรักและให้การรอคอย
นักร้องลูกทุ่งผู้ซึ่งฝากความอมตะไว้กับเสียงเพลง
คาถามหารวย ดลหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอก โอ้โห จำได้ขึ้นใจละ แต่ดูฟ้าฝนวันนี้สาธุอย่าให้ตกเลย
อุตส่าห์จำเนื้อร้องได้หมดแล้วเนี่ยเวทีเก่ายังผ่อนไม่หมด
คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยฟ้าฝนลมแรงเหลือเกิน
หลังจากนี้เนี่ยนะครับใครจะออกไปทำกิจกรรมการแจ้ง
มาดูคอนทรงคอนเสิร์ตอาจจะต้องเตรียมอุปกรณ์กันฝนดีหน่อยนะครับ
เพราะว่าในระยะนี้นอกจากฝนแล้วความแรงท้องฟ้าก็จะมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ
แม้ว่าจะไม่ได้มีพายุเข้าสู่เมืองไทยของเราก็ตามเหมือนที่ญี่ปุ่นที่เคยเกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเมืองไทยของเรามีหนึ่งปัจจัยหนึ่งเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญครับก็คือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของโลกของเรานั่นเองนะครับ
อีกประมาณสิบกว่าวันเนี่ยนะครับบริเวณซีกโลกเหนือกับซีกโลกใต้จะมีการเปลี่ยนฤดูนะครับ
ซีกโลกเหนือก็จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงซีกโลกใต้ก็จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแน่นอนนะครับ
ช่วงนี้เนี่ยนะครับอากาศเย็นก็จะมีการค่อยเลื่อนลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
แต่ว่าอากาศเย็นเหล่านี้ก็ไม่ได้เข้ามาสู่เมืองไทยของเราตรงนะครับเพราะว่าตอนนี้ครับ
ยังมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดมาอยู่มรสุมเหล่านี้เนี่ยนะครับ
เอาความชื้นที่มีอุณหภูมิสูงมาจากทะเลนะครับดังนั้นตามแนวชายฝั่งเหล่านี้เนี่ยนะครับ
บริเวณที่ติดกับทะเลก็จะมีอากาศที่ร้อนอบอ้าวนะครับโดยเฉพาะช่วงเย็น
ซึ่งความชื้นเหล่านี้พอไปเจอกับอากาศเย็นที่มาจากตอนบนเนี่ยนะครับก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นนะครับ
ก็จะทำให้เกิดเรื่องของฝนและที่สำคัญฝนที่เกิดจากการปะทะกันแบบนี้
ก็จะทำให้มีลักษณะของฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่ารวมไปถึงลมแรงเกิดขึ้นด้วยนะครับ
นี่คือสิ่งที่ต้องระวังดังนั้นสิ่งปลูกสร้างอะไรที่ไม่มั่นคงแข็งแรง
ก็อาจจะต้องซ่อมแซมให้ดีหน่อยนะครับไม่เช่นนั้นอาจจะพังเสียหายได้นะครับ
ที่สำคัญครับหลังจากนี้เป็นต้นไปเส้นทางพายุ
โอกาสการเกิดพายุมีโอกาสที่จะเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ที่ติดกับสปลาวนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานต้องระวังเป็นพิเศษ
แต่ดูตอนนี้โอ้โหคลึ้มมาแต่ไกลเลยไม่รู้ว่าคืนนี้จะรอดหรือเปล่า
ยังไงคุณผู้ชมมิตรรักแฟนเพลงอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ
ดูแล้วไม่น่าจะแรงมากไม่น่าจะแรงมากโอ้โห โอ้โหมาแล้วมาแล้ว